สำหรับการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอบหรือกลุ่มรัศดรเวลานี้นะคะ
ก็มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้าช่วยเพื่อให้การสื่อสารการนัดหมาย
รวมกลุ่มแบบดาวกระจายสามารถทำได้อย่างคล่องตัวค่ะจนแอปพลิเคชัน Telegram
เริ่มเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างในประเทศไทยด้วยนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
เทเลกรามเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่คนไทยเพิ่งรู้จักกันเป็นวงกว้าง
และใช้งานกันอย่างกว้างขวางในช่วงของการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
หรือกลุ่มราษฎรในช่วงที่ผ่านมา โดยจนถึงวันนี้พบว่ามีผู้เข้าร่วมกลุ่ม Free Youth ในแอปพลิเคชัน Telegram กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น รายแล้ว
จนส่งผลให้รัฐบาลกำลังดำเนินการระงับการใช้งานแอปพลิเคชันนี้
ความแตกต่างของแอปพลิเคชันเทเลแกรมที่โดดเด่นจากแอปพลิเคชันแชทอื่นๆ
ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ผู้พัฒนายืนยันว่า

อีกทั้งยังสามารถอัปโหลดไฟล์ แชร์วิดีโอ

เพียงแต่จะใช้สีฟ้าเป็นหลักแทนสีเขียว

นักเคลื่อนไหวทางการเมืองยุคใหม่หยิบมาใช้
เพื่อติดต่อสื่อสารนัดหมาย
รวมทั้งส่งข่าวสารต่างในกลุ่ม

กลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในฮ่องกงร่วม
ผู้ชุมนุมในเบลารุสที่ชุมนุมกันตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา ก็ได้ใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นหลักในการสื่อสารระหว่างกัน โดยผลจากการชุมนุมที่ผ่านมาทำให้ยอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชนิดนี้พุ่งสูงขึ้นอีกหลายร้อยเปอร์เซ็นต์

เนื่องจากไม่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
ในการเข้าถึงข้อมูลและการใช้งานของผู้ใช้มาแล้ว
ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดแอปหนึ่งของโลก
โดยในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
และยังตั้งเป้าว่าในอีกสองปีข้างหน้า
จะมีผู้ใช้งานแอปพลิเคชันนี้ถึงพันล้านคน
แต่ในขณะเดียวกันด้วยจุดแข็งที่เป็นเครื่องมือสื่อสาร
ไม่มีใครสามารถเจาะข้อมูลได้
ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือของกลุ่มก่อการร้ายด้วย
โดยกลุ่มปฏิบัติการช็อกโลกโจมตีปารีส
มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
และยังประกาศความสำเร็จของกลุ่มผ่านช่องทางนี้ด้วย